พอพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมแบบนี้นะคะ
ต่อกันที่น้ำท่วมอีกหนึ่งพื้นที่นครราชศรีมาค่ะ
เขาบอกว่าพื้นที่นี้น้ำท่วมโดยเฉพาะจุดที่ใกล้
น้ำท่วมขึ้นมาประมาณสองเมตรเนี่ยนะคะ

แต่ในบ้านหลังนี้นะคะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวผู้ป่วยออกมาทางหน้าต่างไปดูคลิปค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานครั้งนี้คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยรื่นรื่นจิตอาสาราชประชาสมาสัย
และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาค่ะ
เข้าไปด้วยเรือท้องแบนไปขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงซึ่งติดอยู่ที่ชั้นสองของบ้านค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนหลังวัดบ้านหนองอ้อ
หมู่ที่สามตำบลเมืองปราศาสตร์อำเภอโนนสูง
บ้านถูกน้ำล้อมรอบเลยและสูงอย่างต่อเนื่อง

ต้องขนย้ายออกทางหน้าต่างหลังบ้านทุลักทุเลค่ะ

และนำตัวผู้ป่วยออกไปที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลตะบนโนนสูง
ส่วนพื้นที่นี้เป็นมวลน้ำจากลำเชียงไกร
ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านหนองอ้อหมู่ที่สามเป็นรอบที่สองแล้ว
คือครั้งแรกนี่ช่วงเดือนกันยายนปลายเดือนกันยายนค่ะ
แต่ครั้งนี้มวลน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านบางส่วนอพยพไม่ทันนะคะเพราะไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะกลับมาท่วมอีก
ทำให้ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนสูงกับอำเภอโนนไทย
ผิวการจราจรถูกน้ำท่วมประมาณหนึ่งฟุตค่ะ
เป็นระยะทางสามกิโลเมตรรถเล็กสัญจรลำบาก
เช่นเดียวกับชาวบ้านกว่าเจ็ดสิบหลังคาเรือนในชุมชนสวนผักเขตเทศบาลโนนสูง

คาดว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกและมีแนวโน้มว่าจะท่วมนานหลายสัปดาห์
เนื่องจากตอนนี้ในพื้นที่เขาก็บอกว่ายังคงมีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
และมีน้ำทุ่งไหลหลากมาสมทบอีกทำให้มีมวลน้ำสะสมไหลลงลำเชียงไกรเป็นจำนวนมากค่ะ
ยังคงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่จะยังมีคงจะยังมีฝนตกได้นะคะสำหรับภาคอีสานค่ะ